ส่งยิ้มให้หนูสักทีและจะยอมเป็นเด็กดีของพี่เลย
วันนี้สาวแรงใช้ได้เลย

แต่ถ้าก้าวเข้ามาในใจเนี่ยไม่ให้ออกแล้วนะครับ

อย่างเรื่องความรักเนี้ยผมก็ค่อนข้างที่จะมีความจริงจังเรื่องความรักมาก
จริงจังแล้วทำไมโสดมาถึงตอนนี้คะ

ทุกคนอาจจะไม่ได้คิดเหมือนเราทุกคนนึกออกใช่ไหมครับ
การกระทำของเราหรืออะไรเงี้ยที่เราแสดงออกไปในสื่อถึงความรักอะ
ผู้หญิงแต่ละคนก็อาจจะมีเลเวลไม่เท่ากัน

ถ้าอยู่ห่างกันตำแหน่งนี้
เป็นคนสปอร์ตและมีเงิน

มือขวา มือขวา มือขวา

ตัวเจ้าชะตาใช้ความรู้สึกเป็นตัวทดสอบ

ชัดอยู่ในมือขวาแต่เส้นอาทิตย์เขาดี
เขาอายุห้าสิบไปแล้วนี่เขามีตังค์เยอะนะ
ห้าสิบจะมีตังค์เยอะ ห้าสิบ อีก

อาจารย์นี่เยอะถึงแบบว่าระดับสิบล้านร้อยล้านเลยไหม

รวย หล่อรวยสปอร์ตเจ้าชู้ไหม นะฮะ ใช่ครับ
อุปกรณ์แต่งรถที่คุณเคยแต่งให้กับรถตัวเองอะแพงที่สุดคืออะไรครับ

กี่บาทครับเบรกเนี่ย ประมาณ สองสามแสนได้ครับ สองสามแสน
รถเนี่ยรถเนี่ยราคาแสนหก
ไอเนี่ยเบรกอย่างเดียวสองแสน
เป็นคนที่มีเหตุมีผลมีหลักการ
แต่อีกสัญญาณหนึ่งเขาเป็นคนใจร้อน
เกิดวันที่เท่าไหร่ฮะ ยี่ ยี่สิบเจ็ดค่ะ

สัญญาณก็บอกว่าเจ้าชะตาตอนเด็กๆเขาอาจจะไปอยู่กับครอบครัว

เขาก็เป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้ด้วย
เดี๋ยวก่อน พัดภาคเรื่องอะไรอะ นะ

ที่ไม่ได้อยู่กับครอบครัว ใช่

ปุ๊บเขาก็เหมือนแบบทิ้งหนูเลยอะไรอย่างเงี้ย
นั่นก็คือเรื่องที่แบบโดนใจมากพอบอกว่าต้องพลัดพรากมา ใช่ใช่

เจ้าชะตาต้องพลัดพรากอะไรมาตั้งแต่เยาว์วัยอะไรสักอย่างหนึ่ง
แต่นี้เรามาดูลายมือเขามือซ้ายครับ ลักษณะมือซ้ายเขาเป็นเส้นลายมือขาด
แต่ไอ้ตำแหน่งเส้นสมองนี่เขาอยู่เนินพฤหัสเนี่ยบอกเลยเขาเป็นคนเชื่อมั่นตัวเอง
แล้วเขามีเส้นอังคารเนี่ยอังคารนี่หมายถึงว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองดูแลเขาอยู่
เขาต้องทำงานที่เกี่ยวกับการเจรจาการพูดเนี่ยดี

นั่งตรงมากเลยอะ
โดนทุกดอก

ใช่คุณบอลก็เกิดวันศุกร์แต่ว่าไม่ได้เสียหายนะไม่ได้เสียหายนะ
แต่ถามว่าคู่มิตรกันคือคนเกิดวันอาทิตย์
ไม่รู้แล้วแต่มิ้นว่าจะเลือกยังไง ยังไง
เพื่อนเห็นด้วยไหม โอ้ยยังเรียนอยู่ทั้งคู่เลยอะเลือกยากอะ โอ้โห
มันนี่ ทำไมถึงเลือกบอล
หนูเป็นคนชอบงานอะไรที่เกี่ยวกับการพูดการเจรจาอยู่แล้วอะค่ะ
แล้วก็อย่างพี่เขาก็คืออายุมากกว่า
มีความมั่นคงเหมือนแบบผ่านประสบการณ์ชีวิตมาแล้ว
อยากได้ผู้ชายที่แบบปรึกษาได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาจารย์แล้วอย่างนี้ดวงของเขาเนี่ยจะหนุนนำกันไปได้ไหมฮะ

เพราะเกิดวันศุกร์กับพระรหัสก็ไม่ได้เป็นคู่ศัตรู
แต่ว่าเวลาของขึ้นเนี่ย ขัดแย้งกันแน่นอนด้วยอารมณ์ ครับอ๋อ

อย่างที่พี่กระติ๊บบอกว่าเขาดูเป็นตัวของตัวเองมากเกินไปอะค่ะ
กลัวว่าถ้าเป็นแฟนกันแล้วแบบบางทีแบบ
อาจจะมีบางทีหนูพูดอะไรไปเขาอาจจะเชื่อความคิดของเขา มากกว่าอ๋อ

จริงๆถามเป็นคนชอบแบบไหนนี่คือจริงๆไม่ค่อยมีสเปคนะครับ
พี่เน้นที่แบบมันเหมือนอยู่กันแล้วมันสบายใจมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
การจะแบบวัดว่าคนคนหนึ่งเป็นยังไงอะมันคงแบบอาศัยแบบแค่เวลาแบบ
ไม่ ได้ มัน ต้องใช้ความรู้สึกเนาะ วันสองวัน ไม่ได้ใช่ ไหม ใช่
แล้วแบบเออในตัวมิ้นแบบพี่แบบชอบอะไรไหม
หลายๆอย่างนะเรื่องความคิดเป็นจุดจุดหนึ่งที่ที่ฟังแล้วแบบรู้สึกแบบเออชอบ